คุณผู้ชมคะพูดถึงเรื่องอารมณ์ร้อน

คลิปนี้เนี่ยนะคุณสืบสกุลเขาแชร์กัน

แล้วเจ้าหน้าที่เขาก็อำนวยการจราจร
แต่รถเก๋งดำเนี่ยแทนที่จะต่อคิว

คือต้องเข้าใจสิว่ามันมีอุบัติเหตุอยู่

แต่นี่เขาใจร้อนแซงไป
แล้วสุดท้ายไปชนกับรถคันอื่น

เลยเพราะว่ามีแต่คำหยาปล่อยสัตว์ออกมาโอ้โหหลายชนิดเลย

นี่คุณผู้ชมเอาให้ฟังแค่บางช่วงบางตอนนะคะ
ความยาวคลิปจริงประมาณสักสี่สิบวินาที

ใช่ต้องขออภัยจริงบางคนบอกว่าโอ๊ยฟังแล้วมันดูเสียอารมณ์
แต่มันปล่อยเสียงไม่ได้จริง
เห็นพฤติกรรมของผู้ชายที่ขับรถเก๋งดำ
ว่าเขาเกรี้ยวกราดเขาโมโหขนาดไหน
คุณผู้ชมคนที่แชร์เนี่ยคือชื่อธนบัตรวงตระกูลพัฒน์
เขาเขียนโพสต์บอกว่าฝากหน่อยครับ
ใครรู้จักคนนี้อยากรู้จักอีกรอบ
มีอุบัติเหตุรถชนขอบทางอุโมงเกษตร

ทีมกู้ภัยเลยอำนวยการจราจรทางด้านหลัง
แล้วมีรถสีดำขับมาด้วยความเร็วทางช่องเลนขวา
ปาดเข้าเพื่อแซงคนอื่นที่กำลังต่อคิวผ่านจุดเกิดเหตุ
รถดำคันนี้เกิดชนซ้ำซ้อน
แล้วคนขับรถดำก็ด่ากราดทุกคน
และเหยียดหยามทุกคนรวมถึงชนรถกู้ภัยแล้วก็หนีไป
คู่กรณีมาพบพนักงานสอบสวน
แล้วก็ได้ขอโทษกู้ภัยแล้วอันนี้คือเขาบอกบทสรุป
ทีนี้คุณผู้ชมพอมันมีคลิปแบบนี้
แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียเพจดัง

ทีมข่าวของเราพอดูคลิปแล้วเราก็ต้องไปสอบถามล่ะค่ะ
ก็เลยติดต่อไปยังคนโพสต์คลิป
คือนายธนบัตรวงตระกูลพัฒน์อายุ ยี่สิบห้า ปี
นายธนบัตรเขาเป็นจิตอาสากู้ภัยสนทุ่งสองห้อง
ก็เปิดเผยนะคะบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
ตอนค่ำของวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี่แหละค่ะ
จุดที่เกิดเหตุคือบริเวณอุโมงสี่แยกเกษตร
ตอนนั้นมีรถเกิดอุบัติเหตุตรงเลนขวา
เพราะว่ามีน้ำมันมันหยดไหลลงมา
ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดอันตราย
คนอื่นที่ขับมาเดี๋ยวจะลื่นจะเกิดอุบัติเหตุ

ให้รถสลับกันไปทั้งไปแล้วก็ทั้งกลับ
เพราะว่ามันเหลือถนนแค่เลนเดียวไง

คือทางลอดอุโมงมันก็ลำบากอยู่แล้วนะ

นะ รถเก๋งสีดำเนี่ยวิ่งมาแซงคิวค่ะครับ
แล้วก็เบียดจะไปให้ได้เลย
พอเบียดไปปั๊บก็ไปชนกับรถกระบะ

มีปากเสียงกันด่าทอทะเลาะวิวาส
โดยรถคันทั้งสองคันจอดอยู่กลางถนนเลยนะ

พอรถมาชนแบบนี้เก๋งดำมาชนแบบนี้ยังไง

ขับรถชนรถของกู้ภัยด้วยแล้วก็เร่งเครื่องหนีไป
ทีนี้ค่ะผู้ชายที่ขับเก๋งดำในคลิปนะ

พอหลังจากที่เขาหนีไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ
โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวขอโทษ

จะให้ผู้เสียหายคนที่อยู่ในเหตุการณ์
โทรศัพท์มาหาผมยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหาย
พอทีมข่าวเข้าไปดูเอาเห็นโพสต์เบอร์โทรศัพท์เอาไว้

ไปที่นายจิระเดชเพชรล้ำอายุ สี่สิบเก้า ปี

บอกว่าผมขอโทษในสิ่งที่ผมทำ

ตอนเกิดเหตุที่เห็นผมโวยวายเอะอะแบบนั้นผมไม่ได้เมา
แต่ที่ขับรถหนีผมต้องรีบไป
ทีมข่าวก็เลยถามมันมีเหตุอะไรหรือเปล่า
ทำไมถึงต้องรีบไปขนาดนั้นทำไมไม่เคลียร์กับประกันก่อน

คิดถึงบ้านเลยต้องรีบหนีไปค่ะ

ครับเอ๊ะแล้วทำไมถึงต้องพูดจาปล่อยสัตว์หยาบคายจนเนี่ย

เขาบอกว่าอ๋อผมมีนิสัยการพูดแบบนี้อยู่แล้ว

แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นน่ะ
คือมันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายไม่ใช่เหรอคุณนักข่าว
คู่กรณีที่เป็นรถกระบะเขายืนยันว่าจะจอดรถตรงนั้น

ซึ่งผมก็บอกแล้วบอกว่าให้ขับพารถไปจอดเคลียร์กันด้านบนไหม
ไม่ใช่ตรงทางขึ้นอุโมงแบบนี้รถมันจะได้ไม่ติด
งั้นคุณถ่ายรูปทะเบียนรถผมไว้ก็ได้

แต่คู่กรณีที่เป็นกระบะไม่ยอม

หลังจากนั้นก็เลยโตเถียงกันตามที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
แล้วก็ทางฝ่ายรถเก๋งดำเขาก็บอกว่า
ผมพร้อมที่จะรับผิดชอบค่าเสียหายกับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น

นี่เขาก็ชี้แจงแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมว่ายังไง

แล้วก็ที่วิภาควิจารณ์กันในโลกโซเชียลมีเดียด้วย
เราย้ำกันตลอดแหละขับรถนอกจากมีสติแล้วใจเย็นด้วยเนาะ